คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอโอ้โหนอนเจ็บเลือดไหลออกจากจมูกออกจากปากเลยนะฮะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เธอบอกว่าถูกลวงไปทำร้ายร่างกายนะครับ
คนที่ถูกลวงไปทำร้ายร่างกายเนี่ยส่งภาพนี้ให้นักข่าวดู
คุณผู้ชมเราต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะอะไรฮะ
ปากบวมตุ๋ยเลยเลือดไหลออกมาจากจมูกออกมาจากปากเลอะเต็มเสื้อเลยนะครับ
เธอชื่อว่าน้องหมวยนะฮะอายุสิบเจ็ดปี
ร้องเรียนออกมาว่าเธอถูกผู้ชายที่ชื่อว่านายอามเนี่ย

หลอกให้แฟนสาวของนายอามกับพวกรุมทำร้าย
จนเธอเลือดอาบและสลบคามือแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
แม่ของน้องหมวยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
เมื่อรู้ว่าหมวยโสดก็เลยทักมาจีบฮะ
หมวยก็เลยถามไปว่าเอ้าแล้วอามเนี่ยโสดหรือเปล่า

อามหรือฝ่ายชายยืนยันว่าโสดจริง
หวยก็เลยตกลงคุยกันมาได้ระยะหนึ่ง
แต่จู่วันเกิดเหตุนายอามได้ทักหมวย
บอกว่าหมวยเดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกนะ
หมวยก็โอเคนี่คือคบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
แล้วก็กำลังคุยกำลังดูใจกันอยู่นะครับ
และหลังจากนั้นอามก็มารับหมวยพาไปที่ตลาดแห่งหนึ่ง
พอไปถึงก็เดินซื้อของกันตามปกตินะ
เหมือนคนที่จีบกันทั่วไปนะครับก็ยังหวานสวีทกันอยู่

อามทิ้งหมวยให้นั่งรอ
โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่านายอามฝ่ายชายปลีกตัวไปไหน
แต่ระหว่างนั้นเองคุณหมวยที่นั่งรออยู่นะฮะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้หญิงหลายคนนะ
มีใครบ้างอะเธอจำชื่อได้นะ
เธอบอกชื่อโฟนมารู้ทีหลังว่าโฟนเป็นใครรู้ไหมฮะ
แฟนสาวของนายอามแสดงว่าอามมีแฟนอยู่แล้ว
โสดสิ แล้วมาคบกับหมวยนะฮะ
ปรีเข้ามาตบเตะต่อยเธอจนเลือดอาบเนี่ยนะฮะ
เพื่อวีดีโอหาแม่วีดีโอคอลหาแม่ของเธอ
เรียกร้องให้แม่โอนเงิน สามพัน บาทคืน
เบี้ยวค่างานเป็นเดือนแล้วทวงเท่าไหร่

แม่นะเห็นสภาพลูกตอนนั้นตกใจ

คุณคนเป็นแม่จะใจหายแค่ไหน

ลูกสาวเลือดอาบนะฮะแล้วก็สลบอยู่แบบนั้น
ก็ได้แต่ขอร้องว่าอย่าทำร้ายแม่อย่าทำร้ายลูกสาวแม่นะ
ขอเวลาหาเงินก่อน สามพัน ใช่ไหมฮะ
แต่ฝ่ายนั้นไม่ยอมจะเอาเงินเดี๋ยวนี้เลย
และบอกว่าถ้าไม่ให้นะขู่จะฆ่าด้วย

นอนสลบเลือดอาบอยู่แบบนี้นะครับ
แม่ก็เลยหลอกไปว่าถ้าทำน้องขนาดนี้
น้องตายขึ้นมาจริงใครจะรับผิดชอบ
น้องมีโรคประจำตัวด้วยนะครับ
เนี่ยปรากฏว่าโฟนที่เป็นแฟนสาวของนายอามเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวลูกสาวแม่ตายนะทีนี้ ก็เลยบอกกับแม่ว่า
จะจ่ายเงิน สามพัน บาทให้หมวยเองโฟนบอกแบบนี้
แล้วจะส่งหมวยนั่งแท็กซี่กลับบ้านแต่ถามจริงหมวยเจ็บหนักหรือยัง
สภาพแบบนั้นเนอะ สภาพสะบักสะบอมแล้วนะฮะ
วยก็สลบไปแล้วก็เลือดที่อาบใบหน้าจากการถูกทำร้าย
ทางกลุ่มโฟนจึงอาสาไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อรับผิดชอบกับการรุมตบรุมทำร้ายหมวย
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นนะ
แม่นะรู้ว่าลูกสาวอยู่ในความปลอดภัย
ในการดูแลของโรงพยาบาลแล้ว

เดินทางไปแจ้งความที่สอนอเตาปูน
ปรากฏว่าฝั่งคู่กรณีทั้งกี่คนแล้วนั่นน่ะ
โฟนเอยบิวตี้เอยเออะไรเอ่ยต่างนานา
พยายามติดต่อแม่มา

ถ้าน้องเสียตรงนั้นหรือน้องตายตรงนั้น
เขาจะทำยังไงแล้วแม่จะทำยังไง
เขาเคยคิดบ้างไหมตอนที่แม่ขอโอกาส
ขอจากเขาพวกเขาไม่ให้แม่เลย
มีแต่บีบบังคับแม่บอกให้โอนเงินแม่โอนเงิน
แม่บอกไม่งั้นแม่ก็จะเอาเรื่องแจ้งความ
แล้วแม่มีเงินจ้างทนายเหรอ

คือเหมือนเขาไม่สลด
ฝากฝากให้เขาคิดว่าทำอะไร
คือคุณไม่ควรใช้กำลังตัดสิน
แม่บอกโอ้โหตอนนั้นนะเกือบจะช่วยลูกสาวไม่ได้แล้วนะ
ลูกสาวเกือบตายคามือคาเท้าเขาแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะฮะทางด้านภูมิกับการสอนอเตาปูน
ระบุว่าหลังจากได้รับแจ้งได้มีการส่งตัว
ไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายเพราะว่าน้องเนี่ย
คือที่เลือดอาบจมูกเพราะอะไรรู้ไหม
คือก่อนหน้านั้นน้องทำจมูกมานะฮะก็เลยต้องมีการตรวจ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลังจากนี้จะประสานสหวิชาชีพ
มาสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน้องหมวย
คนที่โดนทำร้ายอายุแค่สิบเจ็ดเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ขอเวลาให้ชุดสืบสวนเก็บรวบรวมพยาน
หลักฐานกันต่อนะครับคุณแม่ของหมวยยืนยันบอกว่า
อามฝ่ายชายถ้ามาหลอกลูกสาวแม่แล้ว
ลวงให้ไปโดนตบแบบนั้น ขึ้นศาลละกัน
เดี๋ยวไปฟ้องร้องกันในศาลนะฮะ
ตัวละครเยอะเหมือนกันนะข่าวนี้